แทงกันตายคาวงเล่า
ขันขนาดเขาห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

คือสามีใหม่เอามีดแทงสามีเก่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นคาวงเล่าเลย
แต่เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะคะคือ
ภรรยาเนี่ยบอกว่าสามีเก่าไปติดคุก

แต่ตัวเธอมีสามีใหม่ไปแล้ว
พอสามีเก่าออกมาจากคุกไปหาเธอที่บ้าน
กะว่าจะไปง้อขอคืนดี
แต่เห็นเธอนั่งกินเหล้าอยู่กับสามีใหม่
แล้วก็มีเพื่อนอีกคนคือกินเหล้ากันอยู่สามคนครับ
เธอเลยบอกว่าก็ชวนสามีเก่ามากินเหล้าด้วยกันซะเลย
กลายเป็นนั่งกินเหล้ากันอยู่สี่คนค่ะ
เพื่อนขอตัวกลับก่อนทีนี้แหละเหลือกันสามคน

สามีเก่ากับสามีใหม่ก็เลยทะเลาะกัน

เลยไปคว้ามีดมาแทงสามีเก่าจนตาย
แต่สุดท้ายตำรวจก็ควบคุมตัวได้นะคะ
ควบคุมตัวทั้งภรรยาทั้งตัวผู้ก่อเหตุที่เป็นสามีใหม่นะคะ
แต่ควบคุมตัวได้คือยังเมาแอทั้งคู่เลยค่ะ
ตำรวจภูทรปรานบุรีพร้อมด้วยกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีเหตุแทงกันตายที่หน้าโกดังร้างในซอยเป็นซอยไม่มีชื่อนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มกว่าเมื่อคืนนะคะ
ที่เกิดเหตุพบศพนายบัญชาสาลิกาอายุสามสิบสองปี
เป็นชาวอุบลราชธานีค่ะ
ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขายาวนอนจมกองเลือดอยู่
ตัวนายบัญชาเนี่ยมีรอยสักขนาดใหญ่เลยนะคะ
ที่ด้านซ้ายของลำตัวแล้วก็ที่ศีรษะเนี่ย
ตามตัวมีแผลถูกแทงด้วยของมีคม
ถูกแทงเข้าที่หน้าอกด้านซ้าย
แล้วก็คือมันเข้าทะลุหัวใจเลยค่ะ
คิ้วขวาที่ปากที่ต้นแขนที่สะบักหลังฝั่งซ้าย
ที่นิ้วมือซ้ายโอ้โหโดนแทงหลายจุดเลยนะคะ
ห่างออกไปนิดนึงค่ะข้างข้างศพเนี่ย
ก็มีมีดปอกผลไม้ยาวประมาณแปดนิ้ว
เปื้อนเลือดตกอยู่นี่คืออาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุค่ะ

ทะเบียนหนึ่งกไก่ขไข่สี่ห้าห้าเจ็ดประจวบคิริขันจอดอยู่
มีคราบเลือดอยู่บนเบาะด้วยค่ะ
คันนี้นะคะเปิดดูใต้เบาะมีเสื้อคลุมลายพรางหนึ่งตัว
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบด้านในโกดังนะคะ

ข้าวของเครื่องใช้กระจัดกระจาย
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบกระจายกำลังค้นหาผู้ก่อเหตุ

ตอนแรกเนี่ยเงียบกริบ

นางสาวอ้อยจานมีอายุสี่สิบสองปี
เดินออกมาจากพุ่มไม้ใกล้

เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวไปสอบปากคำค่ะ
เจ้าหน้าที่กำลังจะกลับอยู่แล้วคุณผู้ชม
สุดท้ายเจอคนก่อเหตุ
หลบอยู่ด้านหลังห้องนอนคือเป็นแบบสังกษีอะค่ะคนนี้ค่ะ
นายสมปองจันประสิทธิ์อายุสี่สิบสองเป็นชาวศรีสเกต
คนนี้คือสามีใหม่ของนางสาวอ้อย

สภาพคือทั้งนางสาวอ้อยทั้งนายสมปองถูกจับ
ในขณะที่ยังเมากันอยู่ยังเมาแอกันอยู่ค่ะ
นางสาวอ้อยที่ยังเมาอยู่เนี่ยนะคะ

พอรู้ว่าตัวเธอมีสามีใหม่
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์มาที่โกดัง

แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเธอกำลังกินเหล้ากันอยู่
ก็มีตัวเธอมีสามีใหม่แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงกินเหล้ากันอยู่สามคน

นางสาวอ้อยบอกว่าไหนก็ไหนจะมาเคลียร์กันแล้ว

ชวนเขาร่วมวงกินเหล้าซะอย่างนั้นค่ะ
เพื่อนที่อยู่ด้วยขอตัวกลับก่อน

นางสาวอ้อยสามีใหม่แล้วก็สามีเก่า

จากที่จะเคลียร์กันกลายเป็นทะเลาะกัน
ทะเลาะกันถึงขั้นชกต่อยกัน

วิ่งไปหยิบมีดปอกผลไม้มาแทงสามีเก่า

สามีเก่าก็วิ่งออกมาหน้าโกดัง

เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ

กติใต้โต๊ะอยู่หลังห้องนอน

ตะโกนเรียกว่าใคร

ก็คือนายสมปองคนก่อเหตุนี่แหละ
ก็เลยควบคุมตัวได้ทั้งคู่นะคะทั้งตัวภรรยา
ตัวสามีใหม่ที่เป็นคนก่อเหตุนะคะตำรวจก็นำตัวทั้งคู่ไปที่สพปรานบุรี
แต่ตำรวจบอกว่าสองคนนี้ให้การขณะเมา
คือมันต้องรอส่างเมาก่อนเดี๋ยวสอบสวนอีกที
ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อคำให้การนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เมื่อเช้าค่ะ นายสมปองก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุแทงนายบัญชาจนเสียชีวิตจริงๆ
อ้างว่าตอนที่นั่งกินเหล้ากันอยู่ก็ทะเลาะกับนายบัญชา
อ้างว่านายนี่นะคะคือนายบัญชาผู้เสียชีวิตนะคะ
อ้างว่านายบัญชาใช้ไม้ตีหัวตัวเองก็เลยโมโหไปคว้ามีดมาแทงนายบัญชาจนเสียชีวิต
แล้วก็บอกว่าจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรเพราะตอนนั้นเมา
พอเห็นเจ้าหน้าที่มาเลยกลัวไปแอบอยู่ใต้โต๊ะไม่กล้าออกมาแอบอยู่ตั้งสองชั่วโมง
สุดท้ายก็ถูกจับในที่สุดค่ะ
ใจเอามีดมาแต่มันวางแล้วคนเท้าไว้มันตีผมก่อนนะทำไมทุบหัวผม
อ๋อ ก็เลยโมโห อ๋อ
หรือปักที่ไหนผมก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ไปคุยกับเจ้าของบ้านที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เกิดเหตุก็คือเป็นบ้านเป็นโกดังอะค่ะนางธัญวัลย์คุ้มทิมเจ้าของบ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเห็นผู้ตายนอนอยู่ที่ถนนหน้าบ้าน
ตอนแรกไม่รู้ว่าตายค่ะนึกว่าเอ๊ะใครมานอนเมาอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบปรากฏว่าอ้าวเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ส่วนนายสมปองคนก่อเหตุกับนางสาวอ้อยอดีตภรรยาของผู้ตาย
ทำงานอยู่กับตัวเจ้าของบ้านนะคะก็เป็นลักษณะของการรับเหมาก่อสร้าง
คือเจ้าของบ้านบอกว่าคือถ้าเขาไม่กินเหล้ากันเนี่ยนะ
เขาก็ตั้งใจทำงานกันดีนะวันเกิดเหตุก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น

พอเวลาไม่เมาเขาก็โอเคดีแต่เวลาพอเมาแล้วเขาจะตีกันแบบนี้ประจำ

พอดีพอดีไม่ได้อยู่อะพอดีไม่ได้อยู่ที่นั่นไงเลยไม่รู้
พอมาเห็นมันก็เห็นคนที่โดนแทงนอนอยู่ตรงประตูโกดังแล้ว
ก็เลยแบบตอนนั้นไม่มีใครอยู่เลย ไม่เห็นใครเลย
ลูกน้องก็ไม่อยู่เลยไม่มีใครอยู่เลยเห็นแต่
คนตายนอนอยู่ก็ยังไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าด้วย
เรียกให้ รถไปดูพยาบาลไปดู ทางตำรวจก็เลยบอกว่าเบื้องต้นนะคะต้องแจ้งข้อหานายสมปอง
ผู้ก่อเหตุข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
นะคะนี่ก็ต้องโดนไปด้วยนะคะทีมข่าวของเราไปคุยกับนางสาว
สะสิวิมลนามพักดีอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นน้องสะพ้าย
ของนางสาวอ้อย เธอชื่อก้อยนะคะ
เธอเล่าให้ฟังว่านางสาวอ้อยกับผู้ก่อเหตุอยู่กินกันมาสองปีได้แล้ว
หลังจากที่นายบัญชาหายตัวไปซึ่งก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน
แต่เมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุนางสาวอ้อย แล้วก็ตัวสามีใหม่
แล้วก็ตัวนายบัญชาเนี่ยเหมือนกับซ้อนรถจักรยานยนต์มาด้วยกัน
แล้วก็เมากันด้วยค่ะพอตกเย็นทั้งสามคนก็ซ้อนรถจักรยานยนต์กันออกไป
คาดว่าจะไปที่บ้านหลังเกิดเหตุเพราะว่าปกติตัวผู้ก่อเหตุ
กับนางสาวอ้อยจะพักอยู่ที่นั่นน่ะนะคะตรงบ้านหลังที่เป็นจุดเกิดเหตุ
พอตกดึกค่ะตำรวจมามาบอกว่านายบัญชาเสียชีวิต
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะก่อนหน้านี้นายบัญชาเคยอยู่กินกับนางสาวอ้อย
แล้วนายสมปองเนี่ยคือเหมือนกับมาทีหลัง แล้วก็ก่อนที่จะเกิดเหตุแทงกันตาย
ก็เห็นว่าทั้งสามคนก็ล้อมวงกินเหล้าอยู่ด้วยกันก็คุยกันปกติดี
ไม่คาดคิดว่าจะทะเลาะกันถึงขั้นแทงกันตายแบบนี้นะคะ
เพิ่งจะกลับมา เมื่อวาน แต่เขาบอกว่า กลับมาก่อนหน้านี้วันสองวันแล้ว กลับมาเมื่อไหร่
แต่เพิ่งมาคบกับพี่ก้อย ก็เลยเหมือนกับว่าจะขอกลับมาคบกัน
ใช่ค่ะแต่ระหว่างที่ว่าผู้ชายคนที่ตายเขาไม่อยู่อะ
ก็คือพี่ก้อยเขาก็มีแฟนใหม่แหละ ก็คือคนที่เขาบอกว่าเป็นคนแทงอะ
คือคนนั้นเขาก็คบกันอยู่ ก็อยู่กันมาปีเกือบสองสองปีแล้วนะคะ ที่หนูจำได้ ก็อยู่ด้วยกันมานานแล้ว
เขาก็มาด้วยกันสามคนนะพี่ชายที่บ้านเขาก็เห็นว่าซ้อนมอไซค์กันมาสามคน
เขาว่าพี่ก้อยนั่งหน้าแล้วคนที่ตายอะขับ แล้วก็ คนที่ว่าเป็นมือแทงนั่งหลังสุด
ใช่ก็ซ้อนกันมาสามคนเขาว่าเมามาแล้วนะ เพราะว่าที่บ้านไม่เห็นนั่งกินเหล้ากัน
เพราะว่าหนูมาเห็นอีกทีก็บ่ายสามบ่ายสี่แล้วคือเขาก็นั่งอยู่ด้วยกันแหละ

สำหรับศพของนายบัญชาเจ้าหน้าที่ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลปรานบุรีนะครับ
ยังไม่มีญาติติดต่อมารับศพนะฮะทีมข่าวของเราก็พยายามติดตามหาครอบครัวของนายบัญชาผู้ตาย
จนพบว่าแม่ของนายบัญชาเนี่ยเขาอาศัยอยู่ที่บ้านหนองกาตะบนปรานบุรี
ก็เดินทางไปหานะฮะก็ได้เจอนะครับ
แม่ของผู้ตายเนี่ยชื่อนางปรียาพรฉายาอายุห้าสิบสี่ปี
เช่าที่ดินแล้วก็ปลูกเพลิงพักอาศัยอยู่กับสามีแล้วก็ลูกเลี้ยงนะฮะ
ซึ่งตอนที่ทีมข่าวไปแม่ของนายบัญชาคือตอนนั้นยังไม่รู้นะฮะ
ค่ะยังไม่รู้ข่าวว่าลูกชายตัวเองเนี่ยถูกแทงเสียชีวิตแล้ว
คือที่รู้เนี่ยรู้จากที่ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปหา
แล้วไปขอคุยกับแม่ว่าเออเป็นยังไงทราบข่าวลูกชายหรือยัง
เห็นเจ้าหน้าที่บอกยังไม่มีใครติดต่อไปรับศพค่ะนี่ฮะ
แม่บอกโอ้โห ตกใจแล้วก็เสียใจมากเพราะแม่เพิ่งไปรับลูกชายมาจากวัดแห่งหนึ่ง
ก็ไปอยู่ที่วัด แล้วเนี่ยเพิ่งจากกันมาแค่สามวันเอง
มารู้ข่าวอีกทีอ้าวลูกถูกแทงตายแล้ว
นี่ครับ นางปริยาบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าได้พานายบัญชาที่เป็นลูกชายคนเดียว
เลิกเล่าที่กาญจนบุรีเมื่อสองปีก่อน
แล้วก็เพิ่งจะครบกำหนดเมื่อยี่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมานะ
ขอแก้ข่าวหน่อยแม่บอกลูกชายไม่ได้ติดคุก
ลูกชายไม่ได้ติดคุกอย่างที่อดีตลูกสะพ้ายบอก
แต่ที่หายไปเนี่ยคือไปเลิกเล่าอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี
เมื่อสองปีก่อนครบกำหนดยี่สิบห้าเมษายน
แม่ก็ไปรับมา แล้วก็เนี่ยฮะไม่เจอกันสามวัน
อ้าวลูกถูกแทงตายแม่บอกว่าทีแรกนะครับ
ก็จะไม่มีค่าเดินทางไปรับลูกที่กาญจนบุรีอยู่แล้ว
เนื่องจากแม่ทำอาชีพนวดแผนโบราณรับจ้างนวดอะไรพวกนี้
ต้องหยุดงานเพราะโควิดสิบเก้าแต่จังหวะโชคดีที่แม่
ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากรัฐบาล
ก็เลยพอมีเงินนะครับก็เลยไปติดต่อทางอำเภอ
ขอให้ช่วยเอารถไปรับลูกชายให้หน่อยนะครับ
โดยออกค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันค่าจ้างคนขับอะไรให้กับทางอำเภอ
บาทแล้วก็ไปรับลูกชายกลับมาอยู่ที่ปรานบุรีนะครับ
เมื่อวานนี้ช่วงบ่าย อดีตลูกสะพ้ายเนี่ยนะ
แล้วก็ตัว ผู้ที่เป็นผู้ก่อเหตุซึ่งความจริงก็มีศักดิ์
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตายนะฮะ
ได้จ้างรถจักรยานยนต์มาหาลูกชายที่บ้าน
แล้วไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันแล้วก็ขี่รถซ้อนกันสามคนออกไป
แม่ยังคิดว่าสงสัยลูกชายเนี่ยจะไปส่งอดีตภรรยากับผู้ก่อเหตุ
ที่เขามาตกลงอยู่กินกันตอนที่ลูกชายเนี่ยหายไปสองปีไปเลิกเล่า
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรว่าลูกชายจะหายไปไหนนะฮะ
จนมาเนี่ยครับผู้สื่อข่าวของเรามาหาที่บ้าน
มาถามเรื่องลูกชายถูกแทงตายถึงเพิ่งมารู้
แล้วแม่ก็ไม่รู้ว่านายสมปองคนก่อเหตุกับอดีตลูกสะพ้าย
ที่มารับลูกชายไปเนี่ยตั้งใจมาชวนไปกินเหล้า
หรือตั้งใจมาล่อลวงไปเพื่อจะทำร้ายให้ลูกเสียชีวิต

นี่ฮะแม่ไปรับมาเมื่อสามวันก่อนก็อยู่บ้านด้วยกันนี่แหละ
แต่เขาเพิ่งมารับไปเมื่อวานตอนเย็น
อดีตลูกสะพ้ายกับผู้ชายคนนี้แฟนใหม่ของลูกสะพ้ายเนี่ย

งั้นถ้าฟังจากมุมคุณแม่ก็ต่างจากที่คำให้การของตัวผู้ก่อเหตุนะ

เขาอ้างว่าผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ไปหาฝ่ายหญิงเผื่อไปง้อขอคืนดีอะไรแบบนี้
ก็เลยชวนเขากินเหล้าด้วยกินไปกินมาทะเลาะกัน

แล้วลูกชายไม่ได้หายไปเพราะติดคุกด้วย

อดีตลูกสะพ้ายไปบอกว่า ลูกชายติดคุกติดคุก

แม่บอกว่านี่แหละสองคนนี้แหละขี่จักรยานยนต์มารับลูกชายไป

แม่ของนายบัญชาผู้ตายบอกว่าไม่คิดว่านายสมปอง
ความจริงแล้วมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายบัญชาผู้ตายนะ
แล้วก็เคยมาอาศัยอยู่ด้วยกันในบ้านด้วยกันนะครับ
แล้วก็เคยให้ข้าวให้ที่พักอาศัยสุดท้ายแล้ว คือ มาทำกันได้ลงคอ
จากช่วงที่ลูกชายไม่อยู่จะมาเอาเมียลูกมาทำเป็นเมียมาอยู่กินด้วยกัน
แล้วก็เนี่ยยังมาฆ่าเขาตายอีกมาแทงเขาตายอีกเป็นญาติพี่น้องกันมาทำกันได้ลงคอนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าช่วงเกิดเหตุลูกชายไม่มีทางสู้ด้วย
เพราะลูกชายเคยผ่าตัดสมองมานะเพราะฉะนั้นเวลาจะ
ทำอะไรจะคิดทำอะไรเนี่ยจะออกแนวเชื่องช้า แต่ว่าผู้ต้องหาบอกผมถูกตีหัวก่อน

ก็ต้องไปดูร่องรอยมีหรือเปล่าบาดผงบาดแผลมีหรือเปล่า

พาไปออกเล่าที่วัดท่าพุแล้วก็

วันที่ยี่สิบห้าไปยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดกลับมาเนี่ย

พาไป ก็รักความรักของแม่นะ
ผู้หญิงน่ะจ้างคนเข้ามาตามหา
คือจะมาเอาสามีคนนี้

จะเอากลับไปอยู่ด้วยก็ผึ่งมาตามเมื่อวานไง
จะให้แม่ทำยังไงแม่ไม่มีทางออกตอนนี้

โควิดช่วยมาก็ เอาค่าน้ำมันไปรับมันมานะ ก็รับมาตายซะ
แล้วคนที่แทงนั่นน้ามันนะ เป็นน้ามันว่า
น้านี่ไม่มีทางไปมาอาศัยหลานมาอาศัยหลานหลานก็ว่าเป็นน้าไง
เพราะว่าแม่ไม่มีอะไรเลย มีแต่ลมหายใจเนี่ยจะเดินถึงไหวไหมเนี่ย
เขาไปเถอะ ลูกคนเดียว มันเร็วไปเพิ่งสามสิบสามปี มันเร็วไปนะแม่นะ
สุดท้ายนะคะแม่ของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าตอนนี้คือเสียใจมาก
หลังจากนี้ไม่รู้จะอยู่ยังไงค่ะเพราะว่านี่คือลูกชายคนเดียว
ที่คิดว่าจะฝากผีฝากไข้ก็เสียชีวิตไปนะคะ
แม่ก็ตกงานไม่มีรายได้ก็ออกไปจับปลามาประทังชีวิต
ทำปลาแดดเดียวขายได้ครั้งละร้อยสองร้อย
ล่าสุดเนี่ยลูกชายก่อนจะเสียชีวิตนะ
ก็ไปต่อคิวรับของบริจาคมาให้แม่ได้น้ำปลามาขวดหนึ่ง

เพราะว่าสงสารแม่ที่แม่ไม่มีรายได้แล้วก็ป่วยเป็นโรคความดัน
แม่ก็เลยบอกว่าตอนนี้เรื่องของงานศพเนี่ยก็หวังว่า
ผู้ใจบุญหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่แบบ

ได้เงินเยียวยามาห้าพันแม่บอกว่าแม่ก็

ไปรับศพลูกมา จ้างรถไป

ไม่มีเงินไปรับศพลูกแล้วใช่ไหม
แล้วก็ต้องจัดงานศพอีก